ที่เราเห็นลูกคุณแม่เห็นตอนล้มลงไป

ก็นอน แม่รู้ว่าเป็นเสียงลูกชาย เสียงลูกชาย

เขายิงต่อหน้าเราเลย แต่ตอนที่น้องเดินไปคุณแม่มองน้องตลอดเลย

ลูกเลย หรือว่าหมดสติไปเลยตอนนั้น หมดเลยครับหมดเลย

เขาโดนสี่เม็ดแต่พอเวลาเมื่อวานมาดูเขาบอกว่าโดนหก
ก็คือยืนอยู่เลย เดินคนเนี้ยเขาชอบจะเดินเดินแบบรถเข็นอย่างเงี้ยอันนี้จะใกล้ถึงรถเข็นแล้วมันปั้งปั้งปั้งก็ลูกก็ถือว่าอ้าวแล้วก็ลงไปอย่างนี้เลย ลงไปท่านี้เลยอะเราเห็นกับตาทุกอย่างคือ แบบว่าเราเห็นไง

คือเขาเดินเฉียดกับน้องเขาไปแค่นิดเดียวเอง

คือสักพักไม่เกินห้านาที
รถกู้ภัยคันแรกมาประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มสิบห้า
แม่ของน้องเขาก็เดินออกมาที่ร้านขายของ

น้องบิ๊กไม่อยู่น้องบิ๊กไปแล้วอะไรอย่างนี้
พี่เห็นเขานานแล้วอะเขามาขายเป็นเดือนแล้วนะ

แบบน้องเขาก็แบบเป็นคนน่ารัก

แต่แม่เขาอาจจะแบบเป็นคนค่อยพูดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โอเคนะเด็กคือเด็กวัยนี้

มองว่าเขาน่าจะแบบน่าจะเป็นแบบเด็กโอเคประมาณนึง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ในส่วนของข้อมูลเนี่ยนะคะเกือบจะไปโยงกันได้

ทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่เป็นข่าวนะคะ

ที่ดูแลคดีนี้นะคะ
ตั้งแต่รักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
รองนะคะหรือว่านครบานสี่นะคะ
หรือแม้กระทั่งในส่วนของ

แต่ละท่านยังขอไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
แล้วก็กำลังตามตัวคนร้ายอยู่
ในส่วนของข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
ว่ากล้องวงจรปิดมองเห็นไม่ชัด
แต่ว่ารักษณะการตามของตำรวจก็ตามหลายจุดนะคะ

ไม่น่าจะตามตัวยากเชื่อว่าเจอนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จนกระทั่งถึงตอนนี้สามารถสันนิษฐานได้เลยไหม

ไปอยู่เรื่องของความขัดแย้งของสถาบัน

แล้วก็มีลางบอกเหตุอะไรบ้างสำหรับคดีนี้
ทุกคนของครอบครัวไม่ได้มาในรายการนะคะ

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เดี๋ยวชวนทนายเอกนั่งคุยพร้อมกันก่อนนะคะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไร
เราคุยตอนนี้พร้อมกันนะคะกับคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ
น้องอายุยี่สิบสี่ปีเรียนปีสี่นะคะก็เป็นความหวังของครอบครัว
ตอนนี้เราคุยกับคุณแม่ก่อนคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
คุณแม่คะในช่วงเนี่ยค่ะสองสามวันที่ผ่านมางานศพของน้องเรียบร้อยดี
ไม่มีการทำร้ายไม่มีใครไม่มีอะไรที่กังวลใช่ไหมคะ
ฮัลโหล

ได้ได้ยินชัดเจนค่ะอ่า
งานศพเรียบร้อยไม่มีไม่มีอะไรน่ากังวลใช่ไหมคะ

เพื่อนน้องมากันเยอะไหมแม่คะ
ก็ปรับไปอะค่ะก็มีมาบ้างแต่เมื่อวานจะมากันเยอะ
เพื่อนทั้งทั้งมัธยมทั้งมหาลัยแล้วก็ทั้งอาจารย์ก็มาด้วยค่ะเมื่อวาน
แม่จนถึงตอนนี้ค่ะเท่าที่ครอบครัวคุยกันแล้ว
คิดว่าสาเหตุที่ที่บิ๊กโดนทำร้ายเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องสถาบันการศึกษาหรือเปล่าคะ
ก็คือในส่วนรวมอะ
ในส่วนรวมและส่วนใหญ่ความส่วนใหญ่ก็คนเขาก็จะคิดกันอย่างนี้กันนะคะ
ค่ะ แล้วแม่กับพ่อล่ะคะคิดว่าเรื่องนี้เป็นหลักหรือเปล่า
หรือว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอื่นคะ?
ก็คงจะต้องเกี่ยวกับพวกสถาบันอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเพราะเห็นหลังจะมีข่าวบ่อยตรงนี้อย่าง
อะไรอย่างนี้มันมีคิดว่าจะต้องเป็นสถาบันคู่อริอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยคือใจ
ใจแม่คิดอย่างนี้ไงคะ
ค่ะแล้วแล้วตัวคือเขามีชื่อเล่นสองชื่อใช่ไหมคะแม่
แต่ที่บ้านเรียกเขาว่าอ่าแต่ที่บ้านเรียกเขาว่าบิ๊กใช่ไหมคะ

แล้วเท่าที่บิ๊กคุยให้แม่ฟังเขาเป็นเด็กคุยให้พ่อกับแม่ฟังไหมคะว่า
ไปเรียนเจอใครมีอะไรมีปัญหาอะไรยังไงบ้าง

บิ๊กเป็นคนที่พูดอะไรถ้ามีปัญหาเขาจะพูดให้ฟัง
แต่ถ้าแต่ถ้าเขาไม่มีอะไรเขาจะไม่พูดเลย

คือว่าถ้าเขาไม่มีอะไรเขาจะไม่พูดเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ว่าเขาล่าเริง
แต่ถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่เขาก็จะบอกแม่ครับผมมีปัญหานะอะไรอย่างนี้
เพราะเขาเป็นคนจะพูดเขาจะเป็นคนเขาจะพูดกับแม่
ถ้าเขามีปัญหาถ้ามีปัญหาเขาถ้าไม่มีปัญหาเด็กเขาจะไม่พูดเลย
เขาสนิทกับพ่อหรือเขาสนิทกับแม่หรือสนิทกันทั้งครอบครัวคะ
สนิทกันทั้งครอบครัวค่ะเพราะว่าครอบครัวนี้จะทานข้าวกันพ่อแม่ลูกครบหมด
คุณแม่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก่อนเกิดเหตุณวินาทีนั้นแม่มีเอกใจไหม
หรือว่าบิ๊กเคยเล่าความกังวลอะไรให้แม่ฟังก่อนวันเกิดเหตุไหมคะ?
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีพูดอะไรบ่นอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเลยค่ะบิ๊กก็ทำตัวแบบก็เหมือนเดิมไปจ่ายของเข้าบ้าน
ทำนู่นทำที่แล้วก็นอนแล้วก็ออกไปทำงานอืม
สองทุ่มปิดเคอรี่ก็มาขับรถมาถึงร้านก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มสี่ห้าแล้วก็มาช่วยแม่ค้าขายอย่างเงี้ยค่ะค่ะแม่ว่า
ค่ะเชิญค่ะเชิญแม่ค่ะ คือเขาเขาเขาทำตัวแบบไม่มีอะไรเลยอะ อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้พูดว่าแม่ผมปัญหาเขาไม่พูดอะไรเลย
แล้วเขาก็ไม่มีอะไรเลยเขาเหมือนเขาสนุกกับการค้าขายมากอย่างเงี้ยเออ
ตอนตอนที่แม่รู้ว่าบิ๊กโดนยิงเนี่ยนะแม่แวบขึ้นมาไหมว่าแม่กังวลว่าเป็นเรื่องอะไร
พอบิ๊กโดนยิงปุ๊บก็เลยก็เลยมามองก็เลยมานึกภาพเหตุการณ์ที่เรามาขายของเนี่ย
มันมีอะไรแปลกแปลกบ้างไหมหรืออะไรบ้างไหมค่ะก็มาคิดว่ามีอะไรบ้างไหม
มีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไร มานั่งนึกอะ คือถ้า อืมอืมค่ะ
คุณแม่ถ้าให้นึกเนี่ยคุณแม่ก็นึกไม่ออกเลยว่าอยู่ดีทำไมบิ๊กถึงโดนยิงใช่ไหมคะ
ใช่ถูกค่ะทำไมมาทำไมมาทำอย่างนี้แล้วเลยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นคู่อลิหรือเปล่า
ที่คอยจ้องอยู่แล้วหรือเปล่าอย่างนี้ไงคู่อลิอะ คุณแม่ค่ะที่ ขอแทรกแม่นิดเดียวค่ะ
คือจะถามย้ำเข้าไปว่าคือเนื่องจากในข่าวเนี่ยนะคะ คุณพ่อบอกว่า
เนี่ยโดนตามมาตั้งแต่ช่วงต้นปีอันนี้แม่ทราบไหมคะ อ๋ออ๋อตรงเนี้ยทราบค่ะ
ยังเรื่องเป็นยังไงคะแม่ คือตอนนั้นน่ะบิ๊กเขายังเรียนอยู่มหาลัย ค่ะ
แล้วเขาก็ช่วยเขาเขากลับจากมหาลัยทุ่มนึงแล้วเขามาช่วยพ่อขับแท็กซี่
เขาก็กลับมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันเขาก็ทำของเขาอย่างนี้ค่ะ
จนมาก็เขาขับแท็กซี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งแล้วเขาก็มาจอด
แล้วเขากลับบ้านแล้วเขาบอกว่าแม่มันมีรถแปลกมาจอดนะ
ผมอะไม่เคยเห็นเลยยังไงแม่ช่วยมาดูหน่อยนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
เออแล้วแม่แล้วแล้วแม่ก็ลงมาดูอย่างเงี้ยค่ะพอลงมาดูมันก็เออ
บางทีมาตีห้ามั่งตีหนึ่งมั่งตีสามมั่งแล้วช่วงนั้นอะ
พอดีแล้วนิดก็เลยบอกว่าแม่ครับผมยังไม่กลับบ้านพักนึงนะ
เดี๋ยวผมจะไปนอนบ้านเพื่อนแล้วแม่แล้วแล้วแม่ก็เป็นห่วง
เออไปเถอะลูกก็ไม่เป็นไรแท็กซี่แกก็ไม่ต้องขับเดี๋ยวก็ให้พ่อขับคนเดียว
ก็แค่นั้นแล้วบิ๊กก็ไปเรียนมหาลัยแล้วแล้วบิ๊กก็ทำงาน
แล้วพอดีบิ๊กฝึกงานที่เคอรี่ด้วยไงตอน
เขาก็ไปเขาก็ไปนอนกับเพื่อนเขาตลอดอย่างนั้นอะ
ตอนตอนที่ตอนที่น้องบอกแม่ว่ามีรถแปลกมาจอดเนี่ย
คือหมายถึงว่าบิ๊กเอารถเอารถเอารถพ่อรถแท็กซี่ที่ขับ
มาจอดที่บ้านเหรอคะ ใช่ค่ะเพราะว่าบิ๊กเขาขับรถแท็กซี่
แล้วตีหนึ่งเขาของเขาต้องกลับมาเพื่อกลับมา
นอนอย่างนี้ทุกวันเขาก็ช่วยพ่อขับ
แล้วแล้วพอจอดรถเสร็จที่บ้านเนี่ยนะคะตอนที่แม่ลงมา
แม่เจอแม่เจอรถต้องสงสัยใช่ไหมคะ
ก็เดินไปก็พอเดินไปเราจำไม่ได้อะนะแต่
แต่แต่พอหลังจากบิ๊กเขาไปอยู่หลังจากบิ๊กเขาอะ
ไปไปอยู่กับเพื่อนเขาอะหนูอะก็คอยดูอยู่ตลอด
ว่ารถคันนี้เนี่ยเออมันเป็นแต่แต่นี่บอกว่าเป็น
ฮอนด้ารุ่นอะไรก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์คะ
เหรอมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์คะแม่รถยนต์ค่ะแรกแรกจะเป็นรถยนต์อ่า
นั่นแหละเขาบอกแม่มันเป็นฮอนด้าอะไรยี่ห้ออะไรไม่รู้แอคคอร์ดหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
ค่ะแล้วเราก็เดินไปดูแล้วเราแล้วเราก็บอกเออมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เขาเขาบอกว่าเออแล้วหนูแล้วหนูก็ลงไปดูทุกวันทุกวันลองดู
แต่อาทิตย์หนึ่งก็มาครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็มาสองครั้งช่วงนั้นแต่
นี่เขาก็ไปครั้งเขาก็ไปนอนบ้านเพื่อนเขาไปแล้วนะช่วงนั้นน่ะ
รู้สึกเขาไปนอนบ้านเพื่อนเขาประมาณได้สักสามสี่เดือนอะค่ะ
อย่างนั้นอะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะประมาณต้นปีอืมซึ่งซึ่งก็ไม่สามารถบอกได้ว่า
ว่ารถที่เจอที่มาสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์สองครั้งน่ะ
เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่าก็ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมคะ
แต่คิดว่ามันน่าจะใช่นะ หรือเปล่าเหรอยังไงทำไมคะ

เราก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ค่ะ

รถคันที่ว่าไม่ใช่รถคนที่อยู่บ้านใกล้กับเรา

อันนี้คือเราเล่าที่เราเจออย่างนี้ค่ะ

ใช่คนนี้ไหมแต่พูดถึงว่า
ถ้าเขามาด้ำมองอย่างนี้

ตอนที่เราเห็นรถคันนี้ไม่เห็น ไม่เห็นเลย

มองไม่เห็นตัวคนเลย

ไม่มีใครแถวบ้านที่บอกว่า

ก็ไม่มีใครมาเล่าให้แม่ฟังใช่ไหมคะ

ที่มาแบบบ่อยแปลก

แต่เราสังเกตแต่รถคันนี้ล่ะ

อย่างเงี้ยแต่คันอื่นเนี่ยเราก็ไม่
รู้เพราะว่าเราดูไม่เป็นว่า

คือพอบิ๊กบอกแล้วเราสังเกตเห็นคันนี้

นี่ก็สังเกตเหมือนกันว่าเขาจะมาอีกไหม

คันที่เธอบอกมันมามันมาอีกแล้วนะ

ผมอาจจะโดนตามก็ได้นะแม่

จะมีคนมาเฝ้ามาเฝ้าดักดู

บิ๊กเขาบอกเลยแม่รุ่นพี่เขาบอกเลยว่า

หนูก็ไม่รู้หรอกยังไงไม่รู้ลักษณะอย่างนั้น

ประมาณต้นต้นต้นปลายปลายต้นต้นปีนู้นอันนี้เดือนอะไรอะตุลา
คุณแม่เดี๋ยวขอพักโฆษณา

ได้เอาที่คุณพ่อกับคุณแม่สะดวกเลยเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะคะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับกลับไปคุยกันต่อ
เพราะว่ายังมีอีกหลายข้อมูลนะคะทั้งเรื่องของ
คือแต่จริงมีการปฏิเสธข่าวแล้วว่า
ตัวน้องเนี่ยคือบิ๊กเนี่ยไม่ได้ไปเป็นพยานให้อีกคดีหนึ่งที่เราตามกันอยู่
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะที่คาดว่าอาจจะเกิดจากเรื่องของสถาบัน
กรณีที่มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตระหว่างที่เล่นสงกรานนะคะ
แต่ก็มีการปฏิเสธออกมาแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ย
มีการย้ายบ้านหนีจริงไหมมีอะไรที่ผิดสังเกตหรือเปล่า
เพราะถ้าฟังจากแม่ในกรณีของจุดที่เกิดเหตุเวลาที่เกิดเหตุวันที่เกิดเหตุ
เชื่อมไม่ได้เลยว่ามีอะไรน่าสงสัยว่าจะเกิดเหตุกับบิ๊กกมลวิทย์นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือถ้าฟังจากคุณแม่ของน้องบิ๊ก

บอกลำบากว่าจะ เกี่ยวอะไรกับใครได้บ้างบอกลำบาก ครับ
คือคุณแม่ไม่มีข้อมูลที่จะบอกเป็นเบาะแสให้ว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเป็นใครบ้าง
คือโดยปกติตำรวจเองก็จะต้องถามจากคุณแม่ ญาติครอบครัวเป็นหลักหรือเพื่อนๆเป็นหลัก
แต่อย่าเพิ่งหมดหวังเพื่อนยังไม่ได้พูดเลยว่ามีเบาะแสอะไรยังไงบ้าง
แต่ถ้าฟังจากคุณแม่เนี่ยคุณแม่ตอนยิงก็ไม่เห็น
แล้วก็เบาะแสที่บอกว่ามีรถมาตามก็เป็นต้นปีอีก อ่า
ส่วนเมื่อตอนที่เราถามตั้งแต่ตอนต้นที่คุณแม่บอกว่าไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย
คือบิ๊กไม่บ่นอะไรไม่ได้กังวลอะไรไม่ได้ระวังไม่ได้ระแวงใดทั้งสิ้น
ในวันก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีเหมือนกัน อ่าคือทนายรณ
แต่มันจะมีส่วนใหญ่ที่ทางลูกชายไม่กล้าเล่าให้แม่ฟังแต่อาจจะไปเล่าให้คุณพ่อฟังก็ได้
หรือว่าด้วยความที่อาจจะเป็นช่วงวัยรุ่น๒๔ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
อาจจะไปเล่าให้เพื่อนฟังอาจจะไม่เล่าให้คนในครอบครัวฟังเพราะว่าเป็นเรื่องอึดอัด

เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ห่วงอยู่แล้ว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ตำรวจจะตามได้เยอะ
คนที่จะบอกได้ว่าใครน่าจะเป็นคนก่อเหตุน่าจะเป็นเพื่อนเขา
รุ่นเพื่อนเลยใช่ไหม รุ่นเพื่อนเลยถูกต้อง
แต่อีกหนึ่งคนที่ทนายเอกบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราจะต้องคุยด้วยก็คือคุณพ่อ นะคะ ครับ
เราจะคุยกับคุณพ่ออีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมว่า
ในคนในครอบครัวที่สนิทกันมากเนี่ย
บอกได้ไหมว่าอะไรจะเป็นน้ำหนักมากที่สุดสำหรับคดีนี้นะคะ

คุณพ่อเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณแม่ไปแล้วเนี่ยนะคะ
กรณีเรื่องของรถที่มาตามบิ๊กตั้งแต่ตอนต้นปีที่สงสัยว่าตามเนี่ย
คุณพ่อคาใจไหมคะว่าตอนต้นปีนั้นกับเหตุการณ์นี้มันเกี่ยวกันนะคะ
ผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่า แต่แต่แต่แต่ที่มั่นใจอย่างคือว่าเหตุการณ์มันเหมือนกันนะฮะอืมอืม

เหมือนกับคราวคราวที่แล้วที่คุณแม่บอกนะฮะที่มาตามเนี่ย

ก็อาจจะแบ่งเป็นสายสายล่าดพร้าวก็จะมีคนตามอีกกลุ่มหนึ่ง

เพราะผมเนี่ยจะขับแท็กซี่ช่วงกลางวัน ตอนนั้นเอกเนี่ยหรือบิ๊กเนี่ยจะเรียนจะเรียนอยู่แล้วกลับมาช่วงเย็นก็จะมาขับรถต่อจากผมคือช่วยผมหาหาหาสตังค์นะฮะ ค่ะพ่อ
กลับมาเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยเขาผิดสังเกตเพราะรุ่นพี่รุ่นน้องเขาเคยโดนตามเขา
บอกว่าให้ระวังตัวนะมีคนคอยตามนะเขาก็ผิดสังเกตว่าคันนี้มันมาจอดวันแรกก็ไม่เท่าไหร่วันที่
สองมันมาจอดอีกแล้วแล้วซึ่งมาจอดจอดเป็นชั่วโมงอะฮะแล้วไม่ลงจากรถเลยปิดไฟมืดเปิดแอร์สตาร์ทรถ จนสองสาม ครั้งจนอืม
น้องเอกบอกว่าน้องน้องบิ๊กนะครับบอกบอกกับพ่อแม่ว่าสงสัยผมติดตามแล้วล่ะผมคงต้องขอไปอยู่บ้านเพื่อนสักระยะหนึ่งผมก็เลยให้ไป เนี่ยฮะ แล้วจนคุณแม่เขาไปส่องไฟดูส่องดูเขาถึงสตาร์ทรถไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่า พ่อขาอ๋ออ๋ออ๋อแล้วแล้วตอน
แล้วตอนที่บิ๊กหรือว่าเอกเนี่ยนะคะเขาไปอยู่บ้านเพื่อน
ตอนนั้นรถคันที่ว่ายังยังมาเหมือนเดิมไหมคะพ่อหรือหายไปยังมา
ยังมาอีกครับยังมาอีกแต่ก็พอพอไม่เห็น
แล้วสักพักใหม่สักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะ
แล้วก็สักพักหนึ่งที่ไม่เห็นแล้วก็เขาก็ไม่มาแล้วหายเงียบ
เพราะว่าเขาคงคิดว่าไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นรถคันเดิมทุกวันใช่ไหมคะ เอ่อ ใช่ครับใช่ครับ
มาทุกวันไหมพ่อไม่ทุกวันครับไม่ทุกวัน
แต่เป็นรถคันเดิมทุกครั้ง อ่าเป็นเป็น ทุกครั้งครับผม
บิ๊กหรือว่าเอกเนี่ยเล่าให้พ่อฟังไหมว่าแบบนี้
ที่เพื่อนรุ่นพี่เขาโดนเนี่ยเป็นรถลักษณะอย่างนี้
เป็นรถเป็นรถยนต์แบบนี้เขาเล่าไหมคะว่าเหมือนกัน
มันจะไม่ใช่รถยนต์ทุกครั้งนะฮะมันต่างท้องที่กันต่างสถานที่
บางทีก็เป็นมอไซค์บ้างมาถามนู่นถามนี่
เขาก็คอยสังเกตกันเรื่อยค่ะพ่อค่ะ

ก่อนที่น้องจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะโดนตามเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเขาไปมีเรื่องมีราวกับใครหรือเปล่าคะ
ไม่เคยมีครับไม่เคยมีเด็ดขาดครับ
เรื่องนี้ไม่เคยมีเลยครับ
ที่นิสัยดีไม่เคยมีแน่นอนครับ
คุณพ่อสาเหตุที่ลูกโดนตามครั้งนั้นเนี่ย
เมื่อต้นปีทำให้ครอบครัวตัดสินใจย้ายบ้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะตรงนี้ตรงนี้พอดีได้จังหวะ

พร้อมที่จะมากินหรือยัง อืม นั่นแหละฮะแล้วทำให้
ฝ่ายตรงข้ามนะฮะเขาจำหน้าได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
ผมว่าเขาพลาดตรงนี้ในส่วนนี้
เขาก็เลยมาซุ่มมาสังเกตตลอดเวลา
บางทีเขาก็ไปถามคนนี้คนนี้ใคร
พักอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนนะฮะก็บางทีเขามาจอดที่รถที่เราเก็บเขาบอกว่า
บ้านหลังนี้เปล่าบ้านหลังนี้เปล่าเพราะพยานอีกคนก็ได้
เขาได้ยินว่าบ้านหลังนี้บ้านที่สุดติดไฟหรือเปล่าเขานึกว่าพักอยู่ที่นี่มั้ง
คุณพ่อค่ะขออภัยนิดนึงนะคะคือเนื่องจากตอนที่คุณพ่อเล่า
เราอาจจะได้ยินสัญญาณไม่ค่อยชัดเจนดิฉันลองถามย้ำคุณพ่อนะ
ขออภัยนะคะเนื่องจากสัญญาเราไม่ชัดเจนจริง
ตอนที่ย้ายบ้านมาใหม่เนี่ยนะคุณพ่อ ยังมียังถูกตามอยู่ไหม
ไม่ถูกครับ เพราะว่าเขาคงไม่รู้ว่าเราย้ายไปอยู่ไหนไงฮะใช่ไหมฮะ ไม่ถูกตาม
แล้วผมมาอยู่บ้านหลังใหม่ผมคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยแล้ว
เรื่องมันก็น่าจะเงียบไปแล้วอะฮะใช่ไหมฮะเอกก็มานอนที่บ้านทุกวันทุกวันก็
แล้วพอดีพอย้ายมาปุ๊บเอกก็ได้เซ้งร้านต่อ
เขามาขายของพอดีซึ่งเขาอยากได้ร้านเพื่อจะขายของ
หาเลี้ยงให้ให้เอาตังค์ให้แม่เอาตังค์ให้น้องไปโรงเรียนนะฮะ
เขาก็ไม่คิดอะไรมากมายในส่วนของตรงนี้คือคนจะค้าขาย
เขาก็เลยเฟสตัวเองบอกผมพร้อมที่จะขายแล้ว
แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะมากินหรือยังแล้วก็เห็นหน้าชัดไงฮะ
เขายืนกอดอกหน้าร้านอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ประมาณเดือนไหนคะพ่อประมาณเดือนไหนที่เขามีรูปตัวเองออกไปคะ
เมื่อสองเดือนพอเริ่มขายเขาก็เต้นลงนะฮะ
เพราะเราขายมาได้แค่สองเดือนเองครับ
พ่อค่ะแล้วช่วงสองเดือนนี้ตั้งแต่น้องเอารูปตัวเองลง
แล้วก็เหมือนกับแบบเราจะทำมาหากินแล้วอะเนาะดิฉันเข้าใจ
ทีนี้ช่วงสองเดือนนี้ เอกอะหรือบิ๊กอะ
เล่าให้พ่อฟังไหมว่ามันมีเรื่องอะไรที่เขากังวลเขารู้อะไรมาว่ามีใครตามเขาอีก
หรือมีใครจ้องจะทำร้ายมีผิดสังเกตมีไหมคะช่วงสองเดือนนี้
ไม่ไม่เคยมีเลยครับเพราะว่าเช้าไปเนี่ยเขาจะต้องไปฝึกงาน
เขาเรียนโลจิสนี่เขาต้องไปฝึกงานเขาก็เลือกโทนี่
เช้าไปเขาตื่นมาแปดโมงเขาก็รีบไปฝึกงานที่เคอรี่
เคอรี่เขาจะฝึกอยู่ที่สาขาบิ๊กซีโชคชัยสี่นะฮะพอเสร็จ
จากสาขาเสร็จทุ่มนึงเขาก็ขับมาหาคุณแม่
เพราะคุณแม่จะเปิดร้านก่อนมามาถึงร้านก็ประมาณสองทุ่ม
เขาก็จะขายต่อจากคุณแม่จะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งสองเดือน
เพราะเราขายของเราไม่สนใจใครจะมาวนเวียนดู

คุณพ่อค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ถ้าถามพ่อเนี่ยพ่อคิดว่าน้ำหนักของสาเหตุที่ลูกโดนทำร้ายเป็นเรื่องอะไรคะ
แล้วตกลงตกลงว่าข่าวที่บอกว่าบิ๊กเนี่ยไปเป็นพยานให้คดีของเต้ ก็ก็ไม่จริงถูกไหมคุณพ่อ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่จริงแล้วเต้เขาเป็นรุ่นพี่
วัดนะฮะแต่ตำรวจผมไม่ทราบว่าตอนที่ไปเนี่ยตำรวจมาสอบประคำเอกหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจนะฮะ อืมค่ะ
แต่ที่แน่ในคดีเวลาเขาขึ้นสารกันเวลาตำรวจเรียกเนี่ย
คือเอกหรือบิ๊กลูกเราเนี่ยไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปไม่เคยไม่เคยมีมีเรียกไม่เคยโดนเรียกครับผมไม่เคยเรียก คุณพ่อคือถ้าถ้าสมมติดิฉันร

เต้กรณีที่ที่เสียชีวิตตอนช่วงสงการปีห้าเก้านะคะ
กับรุ่นน้องสองวันให้หลังที่ไปงานศพของเต้
แล้วก็ลูกคุณพ่อเอกหรือบิ๊กเนี่ยนะคะ
คือเขาถือว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันไหม
ก็เป็นสถาบันเดียวกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะฮะ
เหมือนกับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เหมือนกับไปไหนไปกัน

คือเขาถือเป็นกลุ่มแบบนี้ไหมคะพ่อหรือแค่รู้จักกัน

ผมผมไม่มั่นใจนะฮะแต่ในส่วนของเต้กับเอกเนี่ย

เพราะว่าเต้นี่ก็เคยมานั่งทานข้าวที่บ้านผมสองสามครั้ง

และเอกก็เคยไปนั่งทานข้าวบ้านเต้เหมือนกัน

แต่ผมไม่เคยรู้จักนะครับเพราะผมไม่เคยไป

แต่เอกเนี่ยเขาจะไปเขาจะรู้จัก
รู้จักกันดีนะฮะก็คือสนิทมากกับรุ่นพี่คนอื่นผมคิดว่านะ
น่าจะสนิทมากกว่ารุ่นพี่คนอื่น
คุณพ่อค่ะเอกหรือว่าบิ๊กลูกชายคุณพ่อเนี่ยนะ
เคยเคยมีประวัติไปทะเลาะวิวาดต่อยตีมีเรื่องกับใครตอนไหนบ้างไหมคะ
ไม่เคยครับไม่เคยมีเด็ดขาดไม่เคยมีแน่นอนครับผม
คือไม่เคยทั้งเป็นคดีหรือแม้ไม่เป็นคดีแต่คุณพ่อรู้ไหมว่าเคยมีหรือเปล่าคะ
ที่ผมทราบนะครับไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยเขามีอะไรเขาจะบอกผมตลอดนะฮะว่า
อย่างอย่างรุ่นน้องรุ่นน้องโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอย่างนี้แต่
แต่ตัวเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะฮะ
เขาเป็นคนแบบ อ่าคุณพ่อเขาเป็นคนลุยลุยแบบไปไหนไปกัน มันทำเดี๋ยวมันทำอีกแล้วเนี่ย
รุ่นพี่ชวนไปไหนไปรุ่นน้องโดนทำอะไรไปจัดการให้เขาเป็นสไตล์นี้ไหมคุณพ่อ
พูดจริงนะฮะคือเขาเป็นคนรักพี่รักน้องอาจจะมีบ้างเหมือนกันนะ
ผมคิดว่าน่าจะมีบ้างแต่คงแบบก็ผมเห็นเขากลับบ้านตรงเวลาตลอดนะฮะ
ส่วนใหญ่นะฮะแต่ในส่วนตรงนั้นผมไม่แน่ใจผมไม่รู้จริง
คุณพ่อได้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องของเอกบ้างหรือยังคะ
ว่า ว่าเพื่อนๆเขาคิดกันว่ายังไงเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องอะไร
ทุกคนทุกคนที่ผมถามเนี่ยหรือว่าเขาบอกเป็นเรื่องสถาบันแน่นอน
ก็เขาบอกอย่างนี้ครับเป็นที่สถาบันแน่นอน
เพียงแต่เขาหาตัวเอกเจอก่อน ก็เลยซวยก่อน

แต่ว่าก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเขาหาคนอื่นเจอก่อน
คนอื่นก็จะจะโดนก่อน แต่เขาหาตัวเอกเจอก่อน

เขาก็เลยมาเอาที่พุ่งเป้ามาที่เอก
เพราะเอกเป็นรุ่นพี่ด้วยผมคิดอย่างนั้นนะครับผมคิด
อย่างนั้นค่ะค่ะอันนี้เราสงสัยเราสงสัย
คุณพ่อเดี๋ยวถามนิดนึงคือคือหมายความว่า
เอกลูกชายคุณพ่อเนี่ยที่โดนเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวว่า
ต้องเคยไปทะเลาะกับสถาบันไหนทั้งสิ้น
คือแค่สังกัดสถาบันนี้
ก็อาจจะโดนอย่างนี้เหรอคะที่เพื่อนเขาบอก

สถาบันนี้มีศัตรูอยู่สถาบันเดียวสถาบันอื่นไม่มี อ่า
เขาบอกว่าสถาบันอื่นไม่กล้ามายุ่งกับสถาบันนี้
ก็มีสถาบันฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเองครับผมอืม
คุณพ่อคะจากเหตุการณ์วันที่เกิดขึ้น

มีพยานแวดล้อมแถวนั้นเล่าให้ฟังบ้างไหมว่า
นานไหมก่อนที่ก่อนที่คนร้ายจะลงมายิงเนี่ย
เขาวนเขาวนรอวนไปวนมาหาจังหวะอยู่นานไหม
แถวนั้นก็มีแต่คนค้าขายไม่มีคนทราบเลยนะครับ

มีจากร้านปลาเผาร้านปลาเผาเนี่ย
วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานะมีคนมาสอบถาม
บ้านเขาอยู่ในนี้อยู่ตรงหลังไหน
นะฮะคนที่ถามเนี่ยเขาบอกว่า

ตอนนั้นเขาจำได้

คือผมคิดว่าถ้าเกิดอย่างนั้นคือว่าเขาคงตามมานานแล้วล่ะ
เขาคงตามมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
แต่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราค้าขายเราไม่ได้สนใจ

คุณพ่อค่ะจนถึงตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยได้บอกความคืบหน้ากับทางครอบครัวไหมคะว่า
พอจะรู้เบาะแสแล้วใกล้จะได้ตัวแล้ว รู้ แล้วว่าเป็นใครไม่ ให้บอก

ก็ยังไม่ได้บอกไม่ได้บอกมาสองวันแล้ว ค่ะคุณพ่อแต่
แต่ดูแต่ดูความคืบหน้าของคดีคือมันไปเรื่อยนะคะ

คุณพ่อน่าจะพอเบาใจได้
คุณพ่อเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยนักข่าวหลายสำนักคงช่วยกันตามข่าวต่อขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะแล้วก็ ทางไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจอีกครั้งขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ทนายเอกเดี๋ยวเราพักสักครู่ที่เรียกสลับไปเอกบิ๊กเอกบิ๊กเนี่ยคือที่ครอบครัวเขาจะเรียกชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะคะแล้วก็เพื่อนก็จะเรียกชื่ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับ ครับ ครับ อเล่นอีกชื่อหนึ่งเพราะว่าจริงๆน้องเนี่ยชื่อเล่นเอ่อชื่อจริงเนี่ย เดิมเนี่ยชื่อชื่อเอกทัศน์ค่ะคุณผู้ชมแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็น
ก็คือกมลวิทย์นะคะก็เลยมีชื่อเล่นสองชื่อด้วยเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับ
มา มันมันมีคดีแบบนี้เยอะนะที่ นึกไม่ออกว่าจะเป็นสาเหตุอะไรน่าจะเป็นเรื่องนี้แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะโดนลงมือเลยสักครู่ค่ะ เยอะครับ

ขอคุยกับคนใกล้ตัวอีกคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาประสบการณ์ของทนายเอกที่ทำคดีนะคะ
เราจะคุยกับ น้องเพื่อนหญิงคนสนิทนะคะหรือว่าแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ

คือเนื่องจากเป็นคนใกล้ตัวสนิทเนี่ยนะคะ

หรือเรารู้ไหมว่าเขาทะเลาะกับใครคะ
ไม่ค่ะไม่มีเลย

ใช่ค่ะเขาไม่มีเครียดเรื่องแบบนี้เลยค่ะ
ไม่กังวลไม่ระวังตัวอะไรเป็นพิเศษเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาคิดแต่แบบเรื่องที่จะแบบขายของอย่างเดียวอะไร
ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปที่มหาลัยแล้วเขา
คือช่วงนั้นช่วงนั้นเขาฝึกงานอย่างเดียว
ฝึกงานแล้วก็ทำงานฝึกงานทำงานแล้วก็ขายของ

ใช่ค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะ
แล้วกลุ่มเพื่อนของของเอกล่ะคะ
กลุ่มเพื่อนของเอกเนี่ยมีเรื่องอะไรกับใครไหม
กลุ่มของเพื่อนเอกเอกไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนเลยค่ะ
เพราะว่าเอกได้แต่ทำงานอย่างเดียว

แล้วเอกโดนไปด้วยก็ไม่น่าจะใช่เหมือนกันใช่ไหมคะ

ไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สูง
คือจังหวะช่วงนั้นคือไม่ได้คุย
ไม่ได้ไปหาหรือไปทำอะไรกับเขา

บีค่ะเอกเคยเล่าให้ฟังไหมว่าเขาเคยโดนคนตามนะคะ
นี่ที่คนตามนี่คือหนูทราบอยู่แล้วเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็ต้นปีอันนั้นหนูทราบอยู่แล้ว
แล้วหนูยังไงยังไงคะแล้วเรื่องเป็นยังไงคะ
ก็คือมันคือมันนานแล้วค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะ
คือเราอะไปเที่ยวด้วยกันแต่ว่ารถจริงจริงอะเราอะคือคือผู้ตายอะ
เขาขับรถมอไซค์เราเวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน

แต่ว่าพอดีว่ามอไซค์ของแฟนอะเสีย
ก็เลยต้องก็เลยต้องแบบเดินหรือไม่ก็ต้องนั่งรถเมย์
มาลงที่บ้านบ้านเก่าของเขาอะค่ะ
แล้วพอดีว่าเราเดินอยู่ที่บนสะพานลอย
แล้วเราเกิดสวนทางกับ อันนี้ต่างสถาบัน
แล้วหลังจากนั้นคือเขาก็ตามมาเรื่อยเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวนะรู้ตัวเลยเหรอว่าคนที่ตาม

ไม่คือเราไม่รู้ไงคะว่าคนที่มาตาม
คือใช่คนที่เราเจอที่สะพานหรือเปล่า

แต่ว่าผู้ตายคือแฟนของหนูเขาบอกว่า
คือแบบยังไงอะคือคนมาเรียนที่เนี่ย
แล้วมันก็รู้ว่าคุณคนนี้ก็ใช่คนนี้
แต่ว่าแฟนหนูไม่ได้ใส่แบบชุดนักศึกษา
หรือว่าใส่หลาอะไรอย่างนั้นแบบสถาบันของเขานะคะ
คือเขาแค่ใส่เสื้อเชิดเสื้อยืดเนี่ยค่ะธรรมดา
แล้วก็กางเกงขายาวเกงยีนขายาวรองเท้าผ้าใบ
แค่นี้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามคือเขาใส่เสื้อใส่ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนนะคะธรรมดาแขนยาวแล้วก็ใส่เสื้อข้างใน
แล้วก็กางเกงขายาวอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเอกอยู่สถาบันไหนอะคะ
ถ้าไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรบอกเลยค่ะ

คือแฟนหนูเขาพูดบอกว่าผีเห็นผีอะ

แต่ว่าคำนี้มันก็น่าจะมันก็น่าจะคิดออกแล้วนะว่าคืออะไรกับอะไร

คือต่อให้เป็นสถาบันที่ที่มีประวัติว่าวิวาดกันบ่อยเนี่ยนะคะ

คือแค่เป็นคนต่างสถาบันเขาก็ตามกันได้เหรอ?
ใช่ค่ะก็คือแบบถ้าสมมุติว่าคนนี้เรียนอยู่ที่นี่
แล้วเออเนี่ยก็ต้องเก็บมันคือพูดง่ายแค่นี้
ต่อให้ไม่เคยมองหน้าไม่เคยรู้จักเหรอลูก ไม่เคยเห็น
ไม่เคยอะไรก็แล้วแต่คือแบบมันจะมีแบบ
คือในใน โรงเรียนของเขาน่าจะแบบ อืม
ในความคิดหนูนะคะน่าจะมีแบบมีแบบช้อยแบบว่าเออนี่คนนี้
เคยเห็นว่าเออเนี่ยเดินแถวนี้อะไรอย่างนี้
เคยเห็นว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไหนบ้านอยู่แถวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บีที่บีเล่าให้ฟังเนี่ยคือเหตุการณ์ตั้งแต่
ปีปีที่แล้วใช่ไหมคะ จ้ะ ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
แล้วต้นปีปีนี้ต้นปีนี้ค่ะที่บอกว่าโดนตามเนี่ยน่าจะจากเรื่องตั้งแต่ปีที่แล้วเหรอ?
ใช่ค่ะก็คือมันซาไปแล้วไงคะ
คือคือแฟนแฟนหนูคือเขารู้รู้ตัวแล้วว่าคือพ่อกับแม่บอกว่าเออโอเค
ว่าเขาตามบีก็เลยผู้ตายก็เลยบอกว่า
ขอไปนอนหอเพื่อนนะอะไรอย่างนี้ก็คือไปนอนหอเพื่อน
ก็คือเราก็คิดว่าโอเคแล้วเพราะว่ามันผ่านมาหลายเดือนแล้ว
แล้วนานมากแล้วก็คือบีก็เลยกลับเข้าไปที่บ้าน
ช่วงประมาณแบบปลายปลายปีหน่อยหน่อยแล้วแล้วพอสักพักนึงอะ
ช่วงที่แก้วันสถาปนาของทางโรงเรียนเขาก็คือมันก็มาอีก
ก็คืออันนี้บิ๊กมาเห็นด้วยตัวเองเลยคือบิ๊กอาจจะ
เมื่อก่อนนี้คือเขาจะเรียนหนังสือแล้วพอเลิกเรียนเสร็จ
เขาก็จะมาขับรถแท็กซี่ใช่ไหมคะแทนพ่อ
จะขับตอนกลางวันส่วนลูกก็จะขับตอนกลางคืน
ก็คือมาเจอก็คือบิ๊กจะกลับดึกอยู่แล้วไงเขาจะ
เขาจะขับประมาณช่วงทุ่มหนึ่งถึงแบบช่วงสองทุ่มอย่างนี้
แล้วเขาก็จะขับยาวไปประมาณสักตีสองตีสามอะไรอย่างนี้
แล้วแต่เขาถ้าเขาได้ลูกค้าค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณนั้นแล้วพอเวลาเขาจะกลับเข้าบ้านแล้วมัน
แล้วมันมีคนจอดรถตรงนั้นคือถ้าถ้าบิ๊กเห็นอะ
บีจ๋าคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กับบิ๊กนะลูก
คือเพื่อนที่สนิทกันหรือในกลุ่มก้อนเนี่ย

หรือว่าคนที่บิ๊กสนิทด้วยเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องนี้ไหม?

อนอันนี้อันนี้หนูหนูไม่มั่นใจค่ะ

หนูไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันละเอียดขนาดนั้น

ไม่บ่นอะไรสักคำไม่เล่าอะไรสักคำไม่

ไม่สงสัยไม่ระแวงอะไรเลย

เธอกินข้าวยังทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้
คุยเหมือนปกติเลยค่ะไม่มีอะไรเลย
เอาล่ะบีจ๋าได้ข้อมูลเยอะเลยนะคะ
ยังไงขอบคุณมากสำหรับรายละเอียดนะคะ

คะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ

คือถ้าฟังจากทั้งสามท่านน้ำหนักน้ำหนักที่สงสัยมันไปทางเดียวกันหมด

เพราะผู้ตายไม่ได้มีเหตุอะไรเลยนอกจากเหตุเรื่องนี้
แต่มันมีประเด็นมันมีประเด็นอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือในคดีนี้ผู้ก่อเหตุใส่หมวกกันน็อกปิดบังหน้าตามาโดยตลอด
ตำรวจจะทำยังไงในการพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเป็นคนยิง
คือในกระบวนการศาลมันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า

คือณวันนี้ผ่านมาตั้งสามวันแล้วเนี่ยยังจับคนร้ายไม่ได้

ไม่รู้ว่าน้องจะได้รับความเป็นธรรมจากในคดีนี้หรือเปล่า
ทนายเอกรับคดีในแง่ของความขัดแย้งของสถาบัน

ใช่ครับส่วนใหญ่คนที่มาหาจะเป็นแม่

เพื่อนลูกก็จะเล่าเป็นฉากเลยว่าเนี่ย
กลุ่มนี้กลุ่มนี้แหละไอ้นี่แหละเป็นคนยิง

แต่สุดท้ายเพื่อนไม่อยากมาเบิกความให้

เพราะมันต้องเปิดเผยหน้าตาเปิดเผยตัวทั้งหมดใช่ไหม
ให้ข้อมูลได้แต่ไม่ขอยุ่งในคดี

แล้วก็รับประเด็นหนึ่งคือเพื่อนขอเก็บไปเล่นเอง

คือไม่เชื่อในกระบวนการกฎหมายบ้านเมือง

ไปดำเนินการสารเตี้ยกันเอาเอง
เป็นคดียิงกันไปยิงกันมาหรือฆ่ากันตาย

เขาคงไม่ขนาดฆ่ากันตายง่ายขนาดนี้

คงไม่ใช่แค่ว่าเรียนที่นี่แล้วยิงกันตายคงไม่ใช่
คือเมื่อสักครู่นี้ที่พยายามถามคือมันเป็นไปได้หรือ
ที่แค่สังกัดต่างกันแล้วจะเหมือนกับ

มันทำไมผู้ตายถึงได้ถูกสะกดรอยตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงต้นปี
ไม่รู้ว่าคนที่สะกดรอยเป็นหน่วยงานไหน
หรือว่าเป็นเอกชนหรือเป็นอีกสถาบันหนึ่งมา
แต่ว่าอย่างเวลาที่ทนายรณรงค์รับคดีแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือไม่ใช่แค่ว่าต่างสถาบัน
แต่ต่างสถาบันบวกกับเรื่องที่มีมาใช่ไหม

ตำรวจเขาก็จะไปดูประวัติมาหมดเลยว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง

แต่เวลาพอเราไปขอให้เขาช่วยไขคดีให้
แต่พอมันเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องเด็กยิงกันตายหรือฆ่ากันตาย
แบบนี้ที่เป็นเด็กช่างเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจ

ก็ไม่รู้พยายามไปตามแล้วตามอีกก็ไม่ค่อยสนใจ

แต่คดีนี้เป็นคดีที่เป็นข่าวดังไง

อันนี้เป็นข่าวดังอาจจะได้รับความสนใจมากขึ้น
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรีบจับให้ได้จะได้รู้ว่ามีใครอะไรยังไงบ้าง
เอาปืนมายิงสี่นัดยิงยิงต่อหน้าสาธารณชนด้วย

ถ้าจับได้ต้องเอาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ด้วย

ถ้าเกิดว่าไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นหน้าคนร้าย

คดีนี้ไม่น่ายากหรือยังยากอยู่

คือมันไม่น่าจะสืบสวนต่อได้ว่าใครเป็นคนฆ่า
แสดงว่าชุดนี้โคตรเก่งเลย

ไม่ใช่แค่ว่าคุณจับได้มาแถลงข่าว
แล้วปัดเรื่องให้เรื่องเงียบ
ต้องเอาที่มันเอาสามารถพิสูจน์ในศาลได้ด้วย
หลายคดีใส่หมวกกันน็อกมาสารก็ลงโทษนะ
คุณผู้ชมคะคือถ้าแต่ถ้าเราดูทรงความคืบหน้าของคดีนะคะ
ที่ตำรวจแต่ละท่านที่ลงมาดูเองแล้วก็เหมือนกับมอบหมายกัน
อันนี้มีความคืบหน้าเยอะพอสมควร
แต่เอาล่ะยังไม่ได้บางคนอาจจะรู้สึกว่าสามวันต้องได้แล้ว
แต่ว่าถ้าดูทรงข่าวนะก็มีความคืบหน้าให้ได้เห็นได้ฟังกันนะคะ
เพียงแต่ว่าตำรวจจะบอกเราหรือไม่เท่านั้นเอง
อาจจะยังทำงานอยู่นี่ยังเชียร์อยู่นะ

อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่า คนไวคนไวกว่านี้

ไม่ใช่ยิงมาสามวันเนี่ยวันที่สี่ยังจับไม่ได้เนี่ยมันอาย
เอานะทำงานอยู่พรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีแถลงก็ได้
นะคะเดี๋ยวตามกันต่อกับไทยรัฐทีวีวันนี้ขอบคุณทนายรณรงค์มาวันหยุดนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะหมดเวลาของรายการค่ะ
อีกสักครู่คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ